เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหลายจังหวัดนะคะ
ที่มีการจัดกิจกรรมเพื่อต้อนรับวันแม่นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่ร้อยเอ็ดกันก่อนเลยค่ะ
ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะก็มีอาการจัดเลี้ยงอาหารพระราชทาน

กับผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำนั่นเองนะคะ
พาไปดูนางนงรัฐคงเกษม
นายกเหล่ากาชาติจังหวัดร้อยเอ็ด

สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดร้อยเอ็ด

ก็ได้ร่วมกันเลี้ยงอาหารพระราชทาน

ผู้ต้องขังหญิงณเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ

แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ

วันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ

ก็คือที่โรงเรียนหนองหานวิทยาค่ะ

เพื่อให้นักเรียนนั้นได้ตระหนักถึงพระราชกรณียกิจ
และน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
ของสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ

งานนี้นะคะมีนักแสดงชื่อดังอย่าง

นัทสิริพงศ์ศรีสุขาซึ่งเป็นเงาเสียงปู่พงศิษฐ์คัมภีร์

ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้ให้ตัวแทนเด็กนักเรียน
ไหว้และมอบดอกไม้ให้กับแม่
พร้อมกันนี้ก็ยังมีการมอบรางวัลเรียงความวันแม่
และทุนการศึกษาให้กับนักเรียนจำนวนหกสิบเก้าทุนด้วย
ปิดท้ายด้วยการขึ้นเวทีร้องเพลงของทั้งณเดชน์แล้วก็นัทสิริพงศ์นะคะ
ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับทุกคนในงานเลย

ก็มีการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ
แล้วก็เป็นการแสดงความจงรักภักดี
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินินาศในรัชกาลที่เก้า
โดยนางนัทธินีพรจันทรโนไทย
นายกเหล่ากาชาติจังหวัดนครราชศรีมา
นำเยาวชนและนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา
จากโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
จำนวนหกร้อยแปดสิบแปดคน

ร่วมกันแข่งขันเต้นอาราบิกบอกรักแม่
ถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐ
ราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีด้วยนะครับ
นี่ความเข้มแข็งของน้องนะฮะในการเต้นอาราบิกนะบอกรักแม่นะครับ
ค่ะ ยังอยู่กันที่โคราชนะคะคุณผู้ชม
พาไปที่โรงเรียนด่านขุนทศที่อำเภอด่านขุนทศหน่อยค่ะ

คุณครูเอ่ยเพื่อนนักเรียนก็ไปปลอบใจ
น้องนงนิดพามขุนทศอายุ สิบสี่ ปี

แล้วที่ต้องเข้าไปกอดเข้าไปปลอบใจแบบนี้เพราะว่าอะไร
คือน้องเขาถือพวงมาลัยดอกมะลิ
แล้วก็ร้องไห้อยู่บนเก้าอี้ในห้องประชุมของโรงเรียนค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ของน้องนะคะก็คือคุณแม่พนิดาพามขุนทศ

แต่ทีนี้คุณแม่ติดภารกิจไปทำงานที่เกาหลีใต้ค่ะ
ดังนั้นกิจกรรมวันแม่เมื่อวานที่โรงเรียนเขาจัด
น้องก็เลยไม่ได้กราบแม่ในวันสำคัญ
คุณครูประจำชั้นคุณครูนภาพรช่างธรรม
ก็ต้องเข้าไปกอดน้องเข้าไปปลอบใจน้อง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวครูเป็นตัวแทนคุณแม่

ซึ่งน้องนงนิดเนี่ยนะคะก็ได้กราบขอบคุณด้วยน้ำตานองหน้าเลย

มีคณะครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษา

เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน
โรงเรียนเขาจัดกิจกรรมแบบนี้ต่อเนื่องมาทุกปีเลย
แล้วคำถามคือการเลือกแม่ดีเด่นเลือกจากอะไรบ้าง
เขาดูจากเด็กที่มีผลการเรียนดีค่ะ

แล้วก็ปีนี้มีคุณแม่ดีเด่น๑๖๐คน
ก็คัดเลือกมาจากนักเรียนทั้งโรงเรียนทั้งหมดกว่า สองพัน คนนะคะ
แล้วก็การจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย
เพื่อให้นักเรียนมีแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรมจริยธรรม
รวมถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้วยนะคะ
ค่ะหลายโรงเรียนก็จัดกิจกรรมไหว้แม่กันไปแล้วนะคะ
แต่ว่าหลายพื้นที่ก็ยังคงจะจัดกิจกรรม
ทั้งเรื่องของทำบุญตักบาทแล้วก็ปฏิบัติธรรมด้วย